ก็เดินทางมา
สวัสดีครับ
ฝ่ายประธานสภาผู้แทนราษฎรก็มาถึง ฝ่ายค้านก็จะได้ยื่นมตินะครับอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ดอกมาสวยแบบ
ครับ เริ่มเลยนะท่าน

Okay.
ที่เชียงรายทุกคน

อาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย
สิบ มาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ตาม

เครืองาม รองนายกรัฐมนตรี สี่ พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ห้า
นายดอนปริมัติวิจารวินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และ หก
ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ให้ต่อท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ขออนุญาตนะครับ ท่านนายกแล้วก็รัฐมนตรีอีกห้าคน ท่านสมพงษ์ครับขออนุญาตข้างหน้าครับ